สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์แล้วหรือยัง
นี่เขายังไม่กลับมาหรอกเขากลับมาคืนนี้ยังเหรอคะ
แต่คุณชูวิทย์กลับมาแล้วไง ผมผมกลับมาเพราะผมแก่แล้วนะครับ
ก็ไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานเหมือนกับคุณสิยังสาวอยู่คุณไปเที่ยวที่ไหน
เอาเป็นว่าในกรุงเทพเนี่ยเขาเล่นกันแน่นอนว่าเล่นที่ถนนเข้าสารใช่ไหม
ใช่อุ้ยกรุงเทพเนี่ยมีหลายที่มีข้าวสารแล้วก็มี ย่านโซนห้างสรรพสินค้า ครับ
ที่เขาจะเปิดเล่นกันแบบทุกปี
จังหวัดอื่นยกตัวอย่างจังหวัดขอนแก่นดีไหม

นะเพราะที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาบอกว่าคนเข้าไปเล่นวันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนนะ
วันเนี่ยเขาบอกว่ามีสถิติทุบสถิติปีที่แล้วสี่แสนกว่าคนรวมแล้วเนี่ย
ไปเล่นเวฟที่ขอนแก่น
อ่าก็เป็นแหล่งยอดฮิตอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะที่คนก็แบบเดินทางไปเล่นก็มี
ถนนข้าวเหนียว นะฮะนอกจากนั้นแล้วมีสารพัดข้าวแล้วครับนะ ใช่ค่ะ อืม
ก็คงจะเริ่มต้นมาจากถนนเข้าสารของกรุงเทพเรานี่แหละ

มีถนนข้าวเหนียวมีถนนข้าวปุ้นมีถนนข้าวหมากมีถนนข้าวโพด
มีสารพัดข้าวไม่ว่าที่จังหวัดไหนล่ะเยอะแยะที่โคราชพิศนุโลก ชัยนาธ
เชียงใหม่นี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ
คงจะต้องพูดเรื่องสถิติหน่อยนึงสถิติของคนที่เสียชีวิตก็เหมือนเดิมแล้วครับ

ปีนี้มาถึงนี่ห้าวันก็สามร้อยกว่าคนแล้ว

ส่วนปีปีก่อนนั้นสามร้อยเก้าสิบนะฮะ
ปีนี้ก็อันดับหนึ่งก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ

นครราชศรีมาโคราชมีสถิติผู้เสียชีวิตเยอะที่สุด
ช่วงสงกรานนั้นผมมีคลิปที่แสดงถึงความรุนแรง
เอาที่ไหนดีก่อนนะครับเพราะมีอยู่หลายที่นะครับ
ที่โคราชเป็นวัยรุ่นนะ
เรียกว่าชกต่อยกัน
เสร็จแล้วล้มไปปุ๊บเนี่ยยังไม่หยุด
รุมกระทืบรุมเตะหัว

ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่ามีบางถนน
อย่างนี้นะฮะเขา เล่นน้ำเนี่ย
และก็เลยปิดถนนไปโดยปริยาย
หมายความว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้ปิดนะ

แล้วคุณกล้าที่จะไปบีบแต่ใส่ไหม?
เห็นถึงความรุนแรงนะฮะ
ก็คงจะเป็นเรื่องของเหล้าแอลกอฮอล์

เนี่ยแล้วก็มีคนใส่เสื้อดำนั่งข้าห้ามอยู่นะครับ
พยายามห้ามแต่คนเดียวก็ไม่รู้จะห้ามยังไงอะค่ะ
ลองไปดูที่อันนี้ที่ที่

ลองไปดูที่จังหวัดศรีสะเกดซึ่งมีคลิปออกมา
อันนี้เสียชีวิตเลยนะครับ อันนี้โหดเลยเพราะว่ายิงกันเลย ใช้อาวุธนะฮะ

ที่ศรีสะเกดก็ปรากฏว่าใช้อาวุธยิง
แล้วก็หันหลังด้วยนะ
แล้วก็เอาอาวุธยิงไปที่หัวเลย

ปรากฏว่ายังมีคนไปลุมกระทืบอีก
ใช่ค่ะ คือ คืออันนี้เขาบอกว่าชนวนเหตุมาจากแค่

ปะแป้ง แค่นั้นเอง ปะแป้ง อ่า
คือเหมือนแบบเป็นถนนเล่นน้ำเล่นน้ำกันเป็นปกติอะนะคะ
แล้วปรากฏว่าก็มีคนคนตายเนี่ยค่ะ
จะไปขอปะแป้งเขาคือเขามาขับรถมา
จะไปขอปะแป้งเขาแต่เขาไม่พอใจ

ก็ไปยกมือไหว้ขอโทษนะแบบเออนั่นก็ขอโทษแล้วกัน
แต่ปรากฏว่าคนที่จะขอโดนปะแป้งเนี่ยไม่พอใจก็เดินไปถีบประตู
ก็เลยมีเรื่องเอาเลยทีนี้ต่อยกันต่อยกันไปต่อยกันมาเนี่ยค่ะ
เขาถึงขั้นชักปืนยิงกันเลย อันนี้ภาพกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ อ่า
อันนี้ที่ศรีสะเกดเนี่ยคนใส่เสื้อแดงนะฮะนั่น
เนี่ยค่ะจะเห็นเลยว่าล้มลงไปแล้ว ล้มไปแล้วก็ยังเข้าไปกระทืบ
เออเนี่ยเตะอีกอะไรอีก อ่านี่ที่จังหวัดศรีสะเกดฮะ
ท่านผู้ชมครับนะฮะนอกจากนั้นแล้วยังมีคลิปที่ที่ที่โคราชนะฮะ
ซิ่งกระบะป่ะคะ ซิ่งกระบะไลฟ์เฟซบุ๊กนะกินเหล้าในรถสี่คนนะ
ทำไปทำมาขับรถไปอยู่บนต้นไม้ ตายทั้งสี่คน ตายยกคัน
ลักษณะแบบนี้เราก็แหม่ช่วงสงกรานนี้ไม่น่าจะเกิด
แต่ว่ามันก็เกิดทางราชการเขามีการลนลงนะฮะ
เขาเตือนกันทุกปีแต่มัน ทั้งเมาไม่ขับทั้งอะไรนั่นนี่นะ
แต่พอหลังสงการผมก็ต้องมากับคุณวินลงมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสถิติ
ผู้เสียชีวิตอะไรต่างมีเรื่องมีราวกันตลอดนะครับ
เดี๋ยวลองไปดูเรื่องดีบ้างดีไหม
เรื่องดีเบรกหน้านี่เอาเรื่องดีหน่อยไหม
ดีค่ะจะได้ชุ่มชื่นหัวใจสักนิดนึง

เดี๋ยวพักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาตามเรื่องดีๆกันหน่อยนะคะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ใช่ไหม ใช่ค่ะยังคิดอยู่ว่ามันมีเรื่องไหนบ้าง
เพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ย ใช่
ไม่ตีกัน ก็เมาก็ อุบัติเหตุ ก็เสียชีวิต อืม อืมเออเออ
มันมีส่วนมากมันมีแต่เรื่อง

เอาละผมมีคลิปดีอยู่คลิปหนึ่ง
โดยปกติเนี่ยเวลาที่มีงานสงกรานเนี่ย
ถนนคนเล่นน้ำมันก็เต็มไปด้วยรถใช่ไหม

แล้วรถแต่ละคันเนี่ยก็มักจะเป็นรถกระบะเปิดท้าย

มีรถพยาบาลอย่างนี้ถ้าเขาจะไปเนี่ย

คลิปที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งผมเห็นว่าเป็นคลิปที่น่าจะชื่นชม
นะก็เอามาฝากท่านผู้ชมในช่วงสงกรานเสียหน่อย
ว่าถ้าเจอกรณีอย่างนี้ทุกคนช่วยกันเนี่ยนะ
รถซึ่งมีคนป่วยอยู่หรือว่าจะไปส่งคนป่วย

แล้วก็เจอรถติดติดช่วงเล่นสงกรานเนี่ย

คุณมิ้นคุณว่าคนกรุงเทพเนี่ย
ถ้าเกิดเขาไม่ไปไหนไม่ไปเที่ยวต่างจังหวัด
แล้วก็ถ้าเขาอายุไม่มากเนี่ยเขามีงานเนี่ยนะ
ซึ่งวันก่อนผมผ่านไปเนี่ย

ชื่องานงานใหญ่ก็มีอยู่สองงาน
งานที่เป็นคอนเสิร์ตซึ่งจัดในช่วงสงกราน

งานแล้วเขาจะเอาดีเจแต่ละคนที่ดัง
มาเปิดแผ่นแล้วก็แบบมีสายฉีดน้ำมีไฟไลติ้งทุกอย่าง
แล้วมีอีกที่หนึ่งคอนเสิร์ตในธรรมนองเดียวกัน

ก็คือสองจุดนี้เป็นจุดใหญ่ที่วัยรุ่นที่มี

ก็มีค่าเข้าก็ประมาณนึงอยู่เลยค่ะ
สิ่งที่ทั้งสองที่เนี่ยจัดอยู่เนี่ย
คุณว่าก็เข้าใจอยู่ว่าปีนึงเนี่ยคงจะมีอยู่สักสามวัน

แต่การจัดงานนี้อยู่ในเมืองใช่ไหม?

และค่อนข้างที่จะเป็นย่านหนาแน่นไหม อืม

รอบอยู่เนี่ยมีบ้านเรือนของผู้คน

ที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าจะเป็นคอนโด

ก็อาจจะมีคนที่เขาไม่อยากจะฟังเพลงพวกนี้ไหม
ก็เข้าใจอยู่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่
ช่วงสงกรานคนก็คงจะอาจจะอรุมอร่วย

ผมก็ไม่ทราบว่าทั้งสองงานนี้มีการ

เพราะว่ามันมีเหตุการณ์มาจากก่อนหน้านี้สองสามอาทิตย์
หรือจำได้ไหมเรื่องของป้า ทุบรถที่ตลาดนะ

เขาในฐานะผู้อยู่อาศัย

ว่าที่อยู่อาศัยในแต่ละที่ที่เขาร้องเรียนมา

แล้วเขาก็เข้าใจว่าปีหนึ่งมีสามวันสี่วันนะ

คุณมิ้นต้องเข้าใจว่าต่างประเทศนี้เขาจัดที่ไหนครับ

ผมว่าอันนี้ความคิดไอเดียนี้มันคงไม่ได้มาจากเมืองไทยนะ

พวก festival เหรอคะ ใช่ครับน่า
จะเป็นพื้นที่ที่เป็นอาจ จะเป็น ชานเมืองหน่อยหรือว่าจะ เป็นบริเวณที่เป็นสนามกีฬานะลาน จอดรถของสนามกีฬาอ่าซึ่งชานเมืองหน่อย อืมอืม
บริเวณนั้นอาจจะไม่มีบ้านเรือน
หรือบ้านเรือนจะมีความหนาแน่นน้อยกว่า
เพราะว่าการจัดที่กรุงเทพค่อนข้างที่จะเป็นเมืองที่เราหนาแน่น
และพื้นที่ที่จัดนั้นก็คงเป็นพื้นที่ที่บ้านเรือนพักอาศัยทั้งนั้น
ผมก็ไม่ทราบว่าทางกรทมได้พิจารณาถึงเรื่องนี้ไหม
ในทุกครั้งที่มีการอนุญาตให้จัดงาน
ซึ่งผมเชื่อว่าก็คงจะมีการขออนุญาต
ซึ่งกรทมหรือว่าทางสถานีตำรวจท้องที่นั้น
ก็คงจะได้รับเรื่องการร้องเรียนอยู่บ่อยครั้ง
ที่ผมได้รับมานั้นค่อนข้างที่จะเยอะ
ผมก็เข้าใจว่าเป็นช่วงที่วัยรุ่นเนี่ย
ช่วงปลดปล่อยค่ะ เป็นเทศกาลปลดปล่อย ปลดปล่อย แล้ว
แล้ววันนี้ก็มีข่าวว่าตำรวจที่สนห้วยขวาง
เขาก็ไปจับที่รัชดาซอยสาม
ซึ่งไปพบว่าเป็นบาเกมีนักท่องเที่ยวเป็นร้อยคนเข้าไปเที่ยว
เป็นบาเกนะใส่กางเกงขาสั้นเลยเข้าไป
เจอถุงยงถุงยางอะไรเต็มไปหมดนะ
แต่พอจับเอาไปจับมาเนี่ยปรากฏว่านักท่องเที่ยวหายหมดเลย
เออนั่นก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ไปจับมามีฉี่สีม่วงอยู่คนสองคนกำลังจะตรวจ
คนเป็นร้อยเนี่ยปรากฏว่าออกทางประตูหลังหายหมดเลย

คุณคิดว่างานพวกนั้นมียาเสพติดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหม
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มี นะ อ่านะเอ่อ
ถ้าเกิดจริงเนี่ย จะตรวจ

คือมันเป็นสิ่งที่มีคนตั้งคำถาม
ว่าถ้างานใหญ่อย่างนั้น
จะไปตรวจก็คงจะตรวจไม่ได้

แต่ส่วนใหญ่คนก็มองไหมคะว่าแบบมันเทศกาลก็อรุมอร่วยกันไป

สอนอห้วยขวางยังไปตรวจที่ที่ผมพูดเนี่ย

สามวันนี้ให้เล่นยากันเต็มที่เลย หรือสามวันนี้ไม่ต้องไปตรวจ
หรือว่าจะไปตรวจเฉพาะที่เล็กที่เส้นใหญ่ไม่ต้องตรวจ

เพราะฉะนั้นถ้าจะตรวจผมก็ว่ามันน่าจะตรวจกันค่อนข้างจะหมด
แต่ว่าถ้าสถานที่ใหญ่ก็อาจจะสุ่มตรวจ
เพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงส่วนรวม
หนาแน่นของบ้านเรือนคนที่อยู่
เสียงที่มีเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วย

ถ้าสมมุติว่าสามวันนี้เป็นสามวันแห่งการพักผ่อนที่เขาทำงานหนักมาตลอด
แบบว่า หนึ่งปีเขาก็คงจะไม่ไม่แฮปปี้เท่าไหร่หรอก
ทีนี้เบรกหน้าเนี่ยเดี๋ยวไปพูดเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง

ไอ้อ๊อฟคดีของไอ้อ๊อฟ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

จะเป็นห้างที่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอะไร

ต่างจังหวัดเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะ

จังหวัดที่ผมว่านี่คือจังหวัดชุมพร
เขาก็จะมีห้างชื่อห้างโลตัส
ซึ่งถ้าห้างที่ต่างจังหวัดคงไม่เหมือนห้างที่ในกรุงเทพ

และตั้งอยู่ในสถานที่อาจจะเป็นชั้นออกไปออกนอกตัวเมืองไปหน่อย

ไอ้อ๊อฟนี่ชื่อนายลนกร
สุพมงคลเลิศอายุ ยี่สิบห้า ปี

ไปชิงใครไปชิงผู้หญิง

เป็นเศรษฐีนีคือนางทัศนีชัยศรีอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของแพร่ปลาเรือประมงอวน

ซื้อของ ค่ะ คือจริงแล้วเนี่ยเขาจะไปซื้อกับข้าว
กลับมาทานข้าวที่บ้านกับลูก ครับ
เป็นเรื่องน่าเศร้าครับท่านผู้ชมครับ
ก็ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปแล้ว
ในไอ้อ๊อฟเนี่ยไปเห็นว่ามีสร้อยทอง

ก็เลยลากเข้าไปที่ห้องน้ำคนพิการ
ในห้างสรรพสินค้าและใช้มีดปอกผลไม้
จ้วงแทงเข้าไป สองถึงสาม ครั้ง เสียชีวิตนะฮะ
โดยในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีพอวิ่งออกมา
เมื่ออายุสิบห้าสิบหกถึงขนาดมีคดีฆ่าคนตาย
นักศึกษาร่วมสถาบันตายมาแล้ว
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วไปติดคุก

ทำไมติดสองปีเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟัง
เอาว่าไอ้อ๊อฟเนี่ยหลังจากกระทำก็อ้างว่า
ตัวเองเนี่ยติดหนี้การพนัน
ติดบาคาร่าติดพนันออนไลน์
การพนันออนไลน์เนี่ยเป็นการพนันที่ที่
เกิดขึ้นกับหมู่คนที่อายุไม่มาก

ขึ้นไปก็เล่นไปจนถึงคนระดับทำงานสามสิบดังนั้นเมื่อเสียเงินเนี่ย
ก็ต้องหาเงินก็ไปเฝ้าดูว่าจะมีใครที่ พอที่จะ พอที่จะไปชิง
คือการชิงเนี่ยบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายว่าอะไรคือรักอะไรคือวิ่ง
อะไรคือชิงอะไรคือปล้น อ่ามันมีความแตกต่างกันอยู่
ผมรักทรัพย์คุณมิ้นนะคุณมิ้นก็หมายความว่า
ผมเอาของที่คุณมิ้นไม่ยินยอม ก็คือผมลักไป อันนี้คือขโมยไหมคะ?
ผมเรียกว่ารักขโมยมันไม่มีในในภาษากฎหมาย
ก็คือรักรักเอาของไปผมรักของไปโดยที่คุณมิ้นเนี่ยไม่ยินยอม
นะฮะแต่ถ้าวิ่งลาววิ่งลาวนี่ก็คืออะไรครับ
คือฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเลยแต่ถ้าชิงทรัพย์กรณีไอ้อ๊อฟเนี่ย
เขาเรียกชิงทรัพย์ชิงทรัพย์คือใช้กำลังประทุษร้าย
หรือขู่เข็นว่าจะประทุษร้ายมีมีดนะฮะทีนี้อ๊อฟเนี้ยมันหนักตรงที่ว่า
การชิงทรัพย์เนี่ยแล้วฆ่าชิงทรัพย์แล้วฆ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้โทษหนักทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือปล้น
ปล้นก็คือชิงทรัพย์นี่แหละครับแต่ว่ามีคนสามคนขึ้นไป
ก็เลยเรียกว่าปล้นนางทัศนีเนี่ยก็คงจะด้วยความตกใจ
นะก็ร้อง ร้องให้คนช่วยแล้วก็ต่อสู้ค่ะ นะครับ
พอต่อสู้เนี่ยไอ้อ๊อฟเนี่ยก็จ้วงแทงเข้าไป
ลักษณะเหมือนใครครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมจำได้เมื่อปีที่แล้ว
ก็คือไอ้ตั้ม ชิงไอโฟนจำได้ไหมครับ ชิงไอโฟน
ที่แทงคอคนนั้นเขาก็ สู้ นะฮะการสู้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เขา สู้
คนตกใจ นะฮะอาจจะถ้าตั้งสติได้เขาอาจจะไม่สู้นะ อืม
แต่เนื่องจากในระหว่างนั้นมันการกระทำโดยเฉพาะหน้า
ก็เลยมีการยื้อยุดกันนะฮะไอ้นี่ต้องการให้จบเร็วคือไอ้ตั้ม
ไอ้ตั้มก็แทงต่อมาเนี่ยสารลงโทษประหารชีวิต
คือการชิงแล้วฆ่าเนี่ยโทษถึงประหารชีวิตอยู่แล้วนะครับ
ตั้มเนี่ยไอ้ตั้มเนี่ยมันอ้างว่าไงมัน อ้างว่า อ่านะ ถ้า ไม่สู้ก็ไม่ตายแล้ว
มันพูดประโยคนี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่ตายนะลักษณะเดียวกันไอ้อ๊อฟเนี่ย
ก็เห็นว่าสู้ก็เลยแทงไปนะฮะเสียชีวิต สารลงโทษประหารชีวิต
อันรอการปรานี เพราะอะไรครับเพราะว่าจำนวนต่อหลักฐาน
และการกระทำเนี่ยเป็นการกระทำสะเทือนขวัญเป็นคดีอุชกัน

ลักษณะเดียวกันกับไอ้อ๊อฟเลย
อ๊อฟนี่ก็คงจะลักษณะกรณีเดียวกัน

มีอะไรต่างเหล่านี้เนี่ยก็คงต้องจำนวนด้วยหลักฐาน
ทีนี้ถามว่าเมื่อกี้คุณถามผมว่า

ไปฆ่าคนตายแล้วติดสองปี
กฎหมายแบ่งช่วงของคนที่ทำผิดในช่วงเด็กเนี่ย
ไว้สี่ช่วงด้วยกันดังนี้
ไม่ถึงสิบขวบอันนี้คือยังไม่รู้เรื่อง
ไม่ถึงสิบขวบก็กฎหมายก็ยังไม่ได้เอาผิด
สิบถึงสิบห้าขวบคือช่วง ที่สอง ถึงสิบห้าอา
ถือว่าพอรู้ความแล้วแต่เนื่องจากว่ายังไม่เต็มที่นะ
สารก็จะใช้วิธีการวิธีการพิจารณาแบบเด็ก
ช่วงที่สามก็เป็นช่วง สิบห้าถึงสิบแปด อื
ช่วงนี้ก็ถามว่ารู้รู้ความรู้รับผิดชอบชั่วดีแล้วล่ะครับ
คือตามสมควรแล้วแต่ยังไม่เต็มที่

และช่วงที่สี่คือ สิบแปดถึงยี่สิบ
อันนี้รับโทษอาญาเช่นเดียวกับผู้ใหญ่
แต่ก็อาจจะลดโทษให้หนึ่งในสาม
กึ่งหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สารพิจารณา
ทีนี้วิธีการสำหรับเด็กเนี่ย

วิธีการสำหรับเด็กนี่มันเป็นยังไง

ก็เป็นอย่างนี้ครับมันมีวิธีการ
อันแรกเลยนะคือ

รับปากว่าเด็กจะไม่ก่อเหตุร้ายขึ้นอีก

หรือสี่ส่งตัวไปอยู่กับองค์กรต่าง
เพื่อสั่งสอนอบรมและห้า
ให้ไปอยู่โรงเรียนหรือสถานฝึกอบรม
ก็คือโรงเรียนดาสันดารต่าง

คงเข้ากรณีนี้คือสารให้ไป

สถานอบรมสถานพินิษฐ์ต่าง

อยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้
รู้รับผิดชอบชั่วดีเช่นเดียวกับผู้ใหญ่

กรณีแบบนี้ทำผิดซ้ำ

กี่ครั้งเจ็ดแปดครั้งเนี่ย
ครั้งออกมาก็ยังก่อคดีอีก

พบว่ามีอยู่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ของผู้ที่เคยติดคุกแล้ว

ผมว่านะท้ายสุดนะศาลคงจะลงโทษ

จริงอยู่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็ต้องทำงานกวดขัน

ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองนะคะ
แล้วก็จริงแล้วสงกรานเนี่ยยังมีอีก

รักษาชีวิตตัวเองกลับมาทำงานกันให้ปลอดภัยแล้วกันนะคะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า